ลอยอังคารอัฐิคุณปอทฤษฎีนะคะก็มีพื้นที่บนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
พูดถึงทั้งน้องมะลิแล้วก็งานการลอยอังคารที่จะเกิดขึ้นนะคะ
น้องมะลิงานตรึมรุมทาบออกอีเวนต์ลอยอังคารปอวันนี้
ครอบครัวสาวงนำอัฐิปอทฤษฎีลอยอังคาร หมู่เกาะกลางอ่าวสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ
โดยกองทัพเรือก็อำนวยความสะดวกในพิธีเพื่อไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
ให้กับคุณปอทฤษฎีให้ดวงวิญญาณไปสู่สวงสวรรค์
โดยก็จะนำเรือลอยอังคารกลางอ่าวสัตหีบห่างจากชายฝั่งไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ไมล์ทะเลนะคะ
ผู้บัญชาการทหารเรือค่ะมอบหมายให้พลเรือเอกประพฤติพรอักษรมัต
ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพเรือและประธานสโมสรฟุตบอลราชนาวี
ประสานกับพลเรือเอกนฤทธิประทุมสุวรรณ
ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการสนับสนุนและอำนวยความสะดวก
ในพิธีลอยอังคารปทฤษฎีสหวงที่อ่าวสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เพื่อไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายและให้ดวงวิญญาณไปสู่สวงสวรรค์ค่ะ
โดยก็มีการจัดเตรียมเรือลอยอังคารขนาดใหญ่บรรทุกผู้โดยสารได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
นำญาติและอัฐิของพระเอกหนุ่มบริเวณหมู่เกาะกลางอ่าวสัตหีบ
ห่างจากชายฝั่งไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ไมล์ทะเลค่ะ
โดยก็มีกำหนดการเบื้องต้นนะคะเวลา เก้าโมงครึ่ง
ครอบครัวสหวงจะเดินทางมายังพุทธสถานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา
กองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบ
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนามาติกาบังสุกุลค่ะ

เดินทางขึ้นเรือไปลอยอังคาร
ใช้เวลาเดินทางไปกลับประมาณ สี่สิบห้า นาที
โดยก็มีอนุศาสนาจารย์ของกองเรือยุทธการ

เป็นไปด้วยความถูกต้องตามประเพณีลอยอังคารอย่างแท้จริง
โดยเจ้าหน้าที่ค่ะจะให้แฟนคลับเนี่ยมารอส่งเพียงแค่บริเวณสะพานท่าเทียบเรือนะคะ
ส่วนบนเรือก็จะอนุญาตให้เฉพาะครอบครัวแล้วก็ญาติของคุณปอเท่านั้น
ด้านอาน้ำอ้อยสอนมนตราค่ะกล่าวว่าการนำอัฐิปอไปลอย
จะมีครอบครัวพ่อแม่คุณโบแวนด้าภรรยา
แล้วก็น้องชายไปกันพร้อมหน้า
แต่ในส่วนของน้องมะลินะคะยังไม่แน่นอนว่าจะไปด้วยหรือเปล่า

ตอนทำพิธีสงฆ์ที่สัตหีบเท่านั้น
ส่วนการลงเรือไปลอยอังคาร
อาน้ำอ้อยขอบอกว่าอยากให้เป็นพิธีในครอบครัว
เพราะจะไปลอยกันที่หมู่เกาะกลางอ่าวสัตหีบเลยนะ

ส่วนเรื่องของเจ้ามะลิตัวน้อยน้อ งที่เป็นขวัญใจหลายๆคนนะคะครับ
ก็มีงานอีเวนต์ติดต่อมาค่ะสำหรับน้องมะลิ

แล้วก็มีเจ้าของสินค้าอีกหนึ่งรายต้องการ

เนื่องจากช่วงนี้อยู่ในช่วงของการไว้อาลัย

โดยอาน้ำอ้อยเองก็จะมาเป็นผู้จัดการของน้องมะลิ
แต่ว่าต้องปรึกษาเรื่องนี้กับคุณแม่ก็คือคุณโบแวนด้า
รวมไปถึงครอบครัวสาวงอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ
ครับส่วนในงานสวดพระอภิษฐรรม
ถ้าเราเห็นที่งานของคุณปอทฤษฎีเราเห็นพวงหลีดเยอะมาก
แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นพวงหลีดพัดลม

ทางญาติเองเมื่อวานน้องคุณปอคือคุณปินได้ออกมาให้สัมภาษณ์
บอกว่าพวงหลีดต่างจะนำไปถวายวัด
แล้วก็นำไปมอบให้กับโรงเรียนหรือหน่วยงานที่ต้องการที่จะใช้ประโยชน์
ซึ่งตอนนี้พัดลมสามร้อยเครื่องทางวัด
ก็นำไปมอบให้กับมูลที่องค์กรและโรงเรียนในถิ่นธุรกันดาล

แห่งละห้าเครื่องเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป
ส่วนจักรยานหกคันก็มอบให้กับมหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรำแล้ว

ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อีกหนึ่งทางนะครับ
สำหรับพวงหลีดที่มีมากมายในงานสวดพระอภิษฐรรมของคุณปอทฤษฎีนะครับ